มีเรื่องร้อนจากออนไลน์อีกแล้วคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องที่คนก็ไปวิพักษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียว
กรณีที่เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ย
เขาโพสต์เรื่องเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับข้าราชการ
ที่อบตแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด
ลางานยาวถึงสองเดือน
เพื่อไปแต่งงานที่ต่างประเทศนะคะที่มาที่ไป
ของเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะคือมีภาพของชายหญิงคู่หนึ่ง
ลักษณะก็คืออย่างนี้ก็คืออยู่ในพิธีแต่งงาน
เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาเอามาโพสต์
ลาแต่งผัวครึ่งเดือนก็คือแคปชั่นของหมาเฝ้าบ้านเขาแหละ
แต่เนื้อหาใจความที่เขาขยายความตรงนี้นะคะ
ก็เป็นข้อความที่บอกว่าลาแต่งสามีครึ่งเดือน
ลาเที่ยวยาวเกือบสองเดือนกลับมาทำงานได้ไม่กี่วัน
ใช้สิทธิ์ลาอีกแล้วรอบนี้เป็นลากิจตั้งแต่หกถึงยี่สิบมิถุนา
นับรวมวันหยุดเกือบครึ่งเดือน
บินไปแต่งเขาใช้คำว่าบินไปแต่งผัวที่ออสเตรเลีย
หลังเทียวไปเทียวมาบินข้ามประเทศอยู่เป็นปีเนี่ยค่ะ
เป็นข้อความที่ทางหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาเอามาลงเอาไว้
โพสต์นี้ค่ะพอปรากฏว่าแชร์ออกไปเนี่ยโอ้คนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะ
คือยังไงฮะแต่งที่ออสเตรเลียเหรอ อ่า
ใช่คือคือผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็เป็นหัวหน้าสำนักปลัดอบตอาจสามารถ
ก็ยอมรับว่าคือเขาเนี่ยยื่นใบลาไปต่างประเทศลายาวเลยสามสิบวัน
มีนาถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมตามสิทธิ์คือเขาใช้วิธีสะสมวันลา
แล้วก็บอกว่าพาลูกชายไปหาที่เรียนแล้วก็ให้อยู่กับพ่อที่นู่นที่ออสเตรเลียนะคะ
ซึ่งทางปปชร้อยเอ็ดเนี่ยก็ไปขอข้อมูลนะ
ดูหลักฐานการลาหลักฐานการเดินทางไปกลับเพื่อที่จะไต่สวนเรื่องนี้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางประหลัดอบตอาจสามารถเขาบอกว่าก็ไม่ผิดนะ
ก็เป็นไปตามระเบียบคุณกาย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถสะสมวันลาได้
เพราะว่าระเบียบมันมีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้ารับราชการเกินหกเดือน
เขามีสิทธิ์ลาพักผ่อนได้สิบวันสะสมวันลาได้ไม่เกินยี่สิบวัน
แต่ถ้ารับราชการคือไม่น้อยกว่าสิบปีคือเกินกว่าสิบปีเนี่ย
ก็สะสมวันลาได้ไม่เกิน สามสิบ วัน ก็แสดงว่าอันนี้ลาได้ สามสิบ วัน
แต่มันมีประเด็นก็คือว่าเขาลาเพิ่มอีกสามวันไง
เขาลาเพิ่มอีกสามวันเพราะเขาบอกว่าเขาหาเที่ยวบินกลับไทยไม่ได้
ก็เลยโทรศัพท์มาขอลาเพิ่มอีกสามวันกับนายกอบต.
ซึ่งนายกอบตบอกว่าเอาก็เห็นว่าเป็นเรื่องสุดวิสัย
ก็อนุญาตให้ลาตรงนี้เพิ่มเติม ครับ
ส่วนการลาตามข้อกำหนดวันลาเนี่ยทำไมถึงได้ยาวขนาดนั้น
เพราะว่าจริงแล้วเขานับเฉพาะวันทำการก็คือจันทร์ถึงศุกร์
นี่ไงนี่คือคำถามที่จะถามพอดีว่า สิบหก ปีนาถึง สิบเอ็ด พฤษภา
มันไม่ใช่สามสิบวันแล้วตามความเข้าใจของคนทั่วไปถูกไหมฮะ
ก็คือเกือบสองเดือน ครับแต่ว่าเขาไม่รวมเสาร์อาทิตย์เหรอ?
เขานับจันทร์ถึงศุกร์ก็ห้าวันอาจารย์ถึงศุกร์ก็ห้าวันเพราะฉะนั้นมันก็
เสาร์อาทิตย์ไม่นับไงซักออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสามสิบวัน
มันก็เลยบวกบวกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไปด้วยไปไปมามามันก็เลยมากกว่าสามสิบ
แต่ทางประหลัดอบตเขาบอกว่าอย่างนั้นได้เพราะว่ากำหนดของเขา
เขาจะนับเฉพาะวันทำการเท่านั้นถ้ากรณีแบบนี้ก็ถือว่าไม่มีความผิดค่ะ
ไม่ครับ ปกติก็ไม่ได้เพราะปกติการลาเนี่ยนะครับเขาถ้าลาพักผ่อนนี่ นานๆทีเขาก็จะลาอยู่แล้ว
แต่เขามากรณีที่เขาจะไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะไปเรื่องการเรียนของลูก
เขาไปจัดสถานที่ไปอะไรไปเตรียมงานที่คนที่เขารู้จักที่ต่างประเทศ
เขามีครอบครัวที่ต่างประเทศเนอะผมก็ไม่รู้ครับก็รู้แต่ว่าเขาต้องเดินทางไปส่งลูก
ตอนนี้ลูกเขาก็อยู่ต่างประเทศนะครับเขาแจ้งแจ้งการลามาทางผู้บริหารแล้ว
ผู้บริหารก็พิจารณาแล้วเนื่องจากเครื่องบินไม่มี นะคะ คือ พนักงานออฟฟิศหลายคนเริ่มเริ่มคิดนะ นี่นี่มีคนบอกขอลาไปแต่งมั่งได้ไหม สองเดือน น่าอิจฉานะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รวมเสาร์อาทิตย์ด้วย ครับ อ๋อได้ไหมอาจจะต้องไปอยู่อาจจะต้องไปทำงานเป็นข้าราชการที่อบตอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่นะฮะแต่ว่าเออสี่สิบห้าวันนะใช่ไหมครับ เราก็เพิ่งทราบเนาะว่าแบบไม่นับวันคือนับเฉพาะวันทำการ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมี ครับ
บอกว่าลาสองเดือนคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์อ๋อเพิ่งมารู้ว่าตามกำหนดวันลาของเขาเนี่ย
เขาลาแล้วเขานับเฉพาะวันทำการ
ครับแต่เห็นบอกว่าที่อบตแห่งนี้เนี่ย
คือเคยมีข่าวมาก่อนหน้าใช่ไหมครับ

ก็มีประเด็นเรื่องของพนักงานของอบตที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน
อาจสามารถนี่แหละพนักงานผู้ช่วยคนหนึ่งลากิจลาพักร้อน
นับรวมกันแล้วสี่สิบห้าวันแล้วลาไม่ได้ลาไปเที่ยว
ลาไปทำงาน ลาไปทำงานที่เกาหลีใต้ อ๋อ
ไปลักษณะผีน้อยอะ ใช่ ผิดกฎหมายอะนะว่ากันเถอะนะครับ
แต่เขาใช้วันลาของเขาก็คือสิทธิ์ก็ถูกต้อง
แต่ว่าไปทำงานอีกที่หนึ่งก็คือรับเงินเดือนสองต่อ
ส่อเกมแล้วหกคนเมื่อสักครู่นี้ลาเลยนะ

เนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่า
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านใช่ไหมนะฮะ เนี่ยค่ะ
ที่ขึ้นข้างล่างเนี่ยผมเห็นเป็นภาษาอังกฤษอยู่ในกราฟิกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ข้าราชการคนนี้ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้คือเดือนกรกฎาคม

ก็คือถูกส่งจับแล้วก็ส่งตัวกลับประเทศไทย

ซึ่งสำหรับเคสนี้นะคะ
เคสที่ไปเป็นผีน้อยเนี่ยปปชร้อยเอ็ดกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่นะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนด้วยนะคะ
ครับนะฮะลาเคสหลังเนี่ยคือลาที่มีข่าวก่อนหน้าเนี่ย
อันนี้อาจจะเข้าข่ายผิดใช่ไหมฮะเพราะ เราตรวจสอบอยู่นะ ใช่ ค่ะอืม